ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่สุพรรณบุรีค่ะเพราะว่าหลายคนก็ทั้งช็อกทั้งตกใจ
เมื่อเลขาเจ้าอาวาสวัดดังเขาบอกว่าเป็นวัดดังที่อยู่ที่ดอนโพทองนะคะ
อยู่เนี่ยขับรถไปเจอด่านตอนห้าทุ่มเจ้าหน้าที่เห็นคนขับเป็นพระสงฆ์ก็เอ๊ะยังไงอยู่ห้าทุ่มแล้วถ้าไม่จำวัดเหรอ
ส่องไฟเข้าไปข้างหลังอุ้ยเบาะหลังมีศรีกานั่งอยู่
เลยบอกอานิมนต์ลงมาขอตรวจสอบหน่อยปรากฏว่า
ในตัวศรีกาค้นไปค้นมาเจอถุงยางอนามัยอยู่ในเสื้อใน
ค่ะสองชิ้นพอถามว่าไปยังไงมายังไงตอนแรกพระก็อ้อมแอ้มบอกเป็นญาติกัน
เค้นไปเค้นมาอ้าวบอกเป็นแค่คนสนิทนะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่พระวินัยท่านทักท้วงไว้ ใช่ไหมครับ ออกในวัดในยามวิกาล มาในสิ่งมากับสตรีเพศ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ต้องระมัดระวังนะครับพระคุณเจ้าจะโดยเจตนาดีไม่เจตนาดีก็เป็นเหตุ
พุทธบริษัทเขาจะมองไม่ดีเอาได้นะครับ มันก็จะเกิดความเสื่อมนะครับ และยิ่งทุกวันเนี้ย
ข่าวพระกติกาก็มีทั่วเลย ปกติจะเห็นแต่พระเทศคารวาสวันนี้ขอ
คาราวาสเทศพระสักนิดนึงที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เขาอดไม่ไหวจริงขอตักเตือนพระสงฆ์รูปนี้กับศรีกาคนนี้หน่อย
เพราะตั้งด่านตรวจเจอพระขับรถมากับศรีกากลางดึกก็ว่าประหลาดแล้วนะคะ
ทุ่มเมื่อวานนี้ ปรากฏว่า พอค้นตัวไปยังเจอของอีกอะ
ถุงยางอนามัยสองชิ้นกับวาสลีนแล้วมันอยู่ที่เสื้อชั้นใน
ตรงหน้าอกของผู้หญิงอะค่ะคือมันอีท่าไหนยังไงก็ไม่รู้
สำหรับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองชุดนี้
ที่มาพร้อมกับอาสาสมัครรักษาดินแดนที่ตั้งจุดตรวจกันตรงสะพานข้ามคลองบ้านหนองลานเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นหัวหน้าในการตั้งจุดตรวจเนี่ยก็คือนายทัศน์ศรีดุษฎี
เป็นผู้ช่วยป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ถามพระสงฆ์รูปนี้ว่าท่านท่านจะไปไหนทำไมท่านมากับศรีกากลางดึก
พระบอกอ๋อจะขับไปส่งศรีกาเป็นญาติกัน
จะให้ศรีกาไปทำงานเฝ้าผู้ป่วยที่โรงพยาบาล
แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อก็ถามญาติฝ่ายไหนยังไง

อ่าสุดท้ายก็ยอมรับเออก็ไม่ใช่ญาติอัตมาหรอก

ก็เลยถามสนิทขนาดไหนล่ะท่านสนิทแบบไหน

พระเริ่มหน้าซีดตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ผมผมถามว่าเขามีญาติไหม
ตอบคนละเรื่อง มี เออ เออ
ญาติมีแล้วทำไมไม่ให้ญาติไปส่งครับ

ก็เลยไม่ไม่รู้จะตอบยังไงก็ไม่รู้

ว่าทำไมไม่ให้ญาติไปส่งนี่คือคำตอบของพระนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามแล้วก็ตักเตือนไปว่า
พฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมท่านรู้ใช่ไหม
คือท่านอยู่กับผู้หญิงสองต่อสองเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละมันจะถึงขั้นอาบัติปราชิกเลยไหม

พระก็บอกพอดีเด็กวัดไม่มีเจ้าอาวาสก็ไม่
ถ้าเจ้าอาวาสอยู่ให้เจ้าอาวาสมาส่งก็ไม่ได้อยู่ดีท่าน
เอาเป็นว่าณตอนนี้ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดก็เลยมีการว่ากล่าวตักเตือน
และขอให้พระสงฆ์ปฏิบัติตัวอยู่ในกฎระเบียบของสงฆ์
เพราะจะทำให้พุทธศาสนิกชนเขาตำหนิติเตียนเอาได้
คือด้วยอำนาจของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช่ไหมคะ
เขาก็ปล่อยตัวไปแต่เขารายงานผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว
ต้องไปดำเนินการต่อนะคะ